อีกหนึ่งเหตุการณ์บ้านหลังนี้ก็นอนไม่หลับครับ
เขาไม่ได้เจอพลุไม่ได้เจอยิงปืนขึ้นฟ้า
แต่เขาเจอคนคนนี้มาอยู่หน้าบ้าน
แล้วมีท่าทีแปลกพร้อมกับถือมีดปลายแหลมมาด้วย
ใครจะหลับตาลงไปดูครับ
คือผมก็พยายามตั้งใจฟังแล้วแต่ก็ฟังไม่รู้เรื่องจริงครับ

แล้วก็เนี่ยชี้มือเข้ามาในบ้านหลังนี้คือบ้านหลังนี้
เจ้าของบ้านเนี่ยถ่ายคลิปผ่านประตู
กระจกนะฮะนี่เห็นไหมแล้วจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มา
คล่อมอยู่บนมอเตอร์ไซค์ซึ่งสตาร์ทเครื่องรอไว้ตลอดเห็นไหมฮะ
ใช่ค่ะแล้วระหว่างที่เขาขยับมือขึ้นลงเนี่ย
มันจะมีเหมือนกับประกายแว๊บเหมือนกับเป็นวัตถุโลหะบางอย่าง
อยู่ในมือด้วยนะ เจ้าของภาพเจ้าของคลิปบอกว่า
สงสัยเป็นอาวุธมีดหรือเปล่า แล้วเอามีดมาทำไมแล้วมาตะโกนด่าชอดแบบนี้
คือฟังแล้วก็จับใจความไม่ค่อยได้ด้วยพูดไปเรื่อยเนี่ยนะฮะ
เจ้าของบ้านเลยถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานแล้วเพจดังเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้
เอามาแชร์เพื่อต้องการอยากจะฝากถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หรือครอบครัวของชายคนนี้หน่อย ช่วยแก้ไขหน่อยได้ไหม
ช่วยดูแลหรือหาวิธีการที่ทำให้ชาวบ้านแถวนี้
เขาอยู่อย่างสบายใจหรืออุ่นใจได้ไหมเอานั่นไปแล้วฮะ
วนรถไปแล้วคือเหมือนพอด่าหนำใจก็วนรถกลับไปเลยครับ
ผู้ชายคนเมื่อกี้นี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์จอดหน้าบ้านหลังนี้ฮะ
เจ้าของคลิปนี่แหละแล้วก็บอกว่าโอ้โห ด่าเป็นชุดเลยครับ
ทำให้เจ้าของคลิปเองเขาก็เลยแบบปลงแล้วตอนนี้
คิดซะว่าผู้ชายคนนี้ที่มาด่าเขาเนี่ยสงสัยคงเป็นเจ้ากรรมนายเวรละมั้ง
กะว่าเออปีใหม่แล้วแทนที่จะได้รับพรจากพระ
มีพระมาโปรดผ่านหน้าบ้านชิงมาก่อนพระคือผู้ชายคนนี้ครับ
แล้วมาพร้อมกับมีดปลายแหลมด้วยอารวาสเสร็จแล้วก็ขี่รถกลับไป
หลังจากนั้นครับทางเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกด้วยนะครับว่า
คือเขานอนไม่หลับเลยเนื่องจากว่าอะไร
ลูกเขายังไม่ได้กลับเข้าบ้านแล้วผู้ชายคนนี้ก็ยังเต็ดเตรอยู่แถวหน้าบ้านเขา
ก็เลยกลัวไงว่าถ้าเกิดว่าจังหวะลูกกลับมาถึงจะเข้าบ้าน
แล้วมาเจอกับผู้ชายคนนี้พอดีเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับก็เป็นห่วงนะ
ปีนี้ก็เลยรู้สึกเซ็งหน่อยเริ่มต้นปีใหม่แล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
เขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมครับว่าที่ผ่านมาเหมือนกับเคยมีปัญหากันมาด้วยนะครับ
แล้วเรื่องถึงศาลแล้วนะฮะ ฝั่งของผู้ชายคนที่มา
แล้วก็มาตะโกนด่าพร้อมกับถืออาวุธคล้ายกับมีดปลายแหลมเนี่ย
เห็นว่าถูกคุมประพฤติแล้ว แต่ก็ยังมาก่อกวนอีก
ก็เลยทำให้เจ้าของบ้านเจ้าของคลิปเขาบอกว่าจนปัญญาไม่รู้จะแก้ยังไง
อัดคลิปแล้วเพจดังก็เลยเอามาแชร์
หน่วยงานไหนเกี่ยวข้องครอบครัวของผู้ชายคนนี้ถ้าต้องการอยากจะชี้แจง
เดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้ากันต่อแล้วจะอัปเดตให้ทราบครับ